คดีหนุ่มหัวร้อนที่บอกว่าไปยิงญาติผู้พี่เสียชีวิต
ปมมาจากเรื่องของการไปทวงเงิน
อันนี้จริงหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะ
เดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศงานศพที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
ริงญาติพี่น้องคนในครอบครัวร้องไห้ระงมกันเลยทีเดียวค่ะ
เป็นบรรยากาศพิธีรดน้ำศพของนายสมรักสังครหรือว่าในหนุ่มอายุ สี่สิบสาม ปี
คนตายนั่นแหละค่ะจัดขึ้นที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานีนะคะ
โดยเจ้าตัวเนี่ยเสียชีวิตเพราะไปถูกญาติผู้น้องเป็นญาติกันนะ
ชื่อว่านายวัชรากรวัชรากรอายุสามสิบสองปีหรือชื่อเล่นว่านายหมาดค่ะ
ยิงเอาที่บริเวณหน้าบ้าน ปมเรื่องของการถูกทวงเงิน
ญาติเนี่ยนำร่างมาถึงเตรียมทำพิธีรดน้ำศพแล้วก็ทั้งญาติพี่น้องทั้งเพื่อน
ร้องไห้อย่างหนักนะคะโดยเฉพาะยายเขียว
ยายเขียวเนี่ยเป็นยายของในหนุ่มนี่แหละคนตายอายุแปดสิบห้าปีแล้ว
ยายร้องไห้หนักมากสงสารหลานชายค่ะ
ครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวจะจัดพิธีสวดห้าวันเดี๋ยวจะชาปนกิจในวันที่เก้ากุมภาพันธ์นี้
คุณผู้ชมตามเรื่องนี้กันหน่อยตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
มันใช่เรื่องของปมทวงเงินหรือเปล่า
เป็นภรรยานะคะของในหนุ่มคนตาย
แล้วอีกคนนึงที่เราไปพูดคุยด้วยก็คือน้าสาวค่ะ
นางสาวพิรานันอายุ สี่สิบแปด ปี
แต่น้าคนนี้เขาบอกว่าเปรียบเสมือนแม่
ของนายหนุ่มด้วยซ้ำเพราะเลี้ยงในหนุ่มมาตั้งแต่เด็กค่ะ
ตอนนี้ทั้งเมียทั้งน้าบอกเครียดแล้ว
เครียดเรื่องอะไรรู้ไหมคุณคิง เขาบอกกลัวเหลือเกิน เรื่องอะไรฮะ
นี่จะเป็นการตายฟรีของนายหนุ่ม
ทำไมถึงบอกว่าจะเป็นการตายฟรีของนายหนุ่ม
เพราะเขาบอกว่าก็ตัวมือยิงอะบอกว่าอะไรอะ
ถูกบุกลุกบ้านกลางดึกเลยเอาปืนยิงออกไปเพื่อป้องกันตัว
แล้วตอนยิงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นในหนุ่มญาติฝั่งพี่ญาติผู้พี่ของเขา
อ้าวทีนี้ครอบครัวกังวลใจแล้ว
ส่วนเรื่องครอบครัวของนายหมาดนะคะ นายหมาดก็คือมือยิง
บอกว่าไม่รู้เรื่องหนี้สิน ทางครอบครัวฝั่งนี้
บอกว่าน่าจะจริงนะเพราะตามปกติในหมาดคนนี้ไม่ค่อยเล่าเรื่องส่วนตัวให้ครอบครัวเขาฟังอยู่แล้ว
ทางด้านเมียของคนตายเมียในหนุ่มค่ะนางสาวสายเพล
ตอนตีสี่เนี่ยนะคะสิบนาทีนอนนอนอยู่
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดสะดุ้งตื่น
เธอบอกว่าเธออาจจะรู้สึกว่าเธอเนี่ยกังวลใจ
กังวลใจว่าหลายอย่างสามีอาจจะมาส่งสัญญาณหรือไม่
และที่สำคัญคุณผู้ชมดูนะนี่ยินเสียงปืนนะ
นี่คือภาพกล้องวงจรปิดค่ะ
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดตอนเกิดเหตุเวลานั้น
ยืนยันแบบนี้ตัวเมียนะคะในหนุ่มบอกว่า
แม้สามีเธอโผงผางแต่ไม่ใช่คนที่จะบุกไปบ้านใครตอนกลางคืน
มีพยานอยู่ด้วยแน่นอน
ทางด้านน้าสาวว่ายังไงล่ะน้าสาวบอกแบบนี้
หนุ่มเนี่ยพ่อกับแม่เขาแยกทางกันตั้งแต่เด็ก
ชีวิตของหนุ่มน่าสงสารลุ่มดอนมาตลอด
จนกระทั่งมาแต่งงานมีเมียมีครอบครัวมีการงานที่มั่นคง

สุดท้ายต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
น้าพูดไปร้องไห้ตลอดเวลาน้ำตาไหลพรากเลย
เพราะอะไรน้าคือคนที่เลี้ยงหนุ่มมาตั้งแต่เด็ก

น้าบอกเหมือนกับเมียเลยค่ะบอกว่า

แต่ไม่ยุ่งกับใครหรอกนะถ้าเกิดไม่ถูกเอาเปรียบ
อยากขอความเป็นธรรมให้หลานด้วยค่ะ ซึ่งก็มีหลายหลายคนที่เขาโทรเข้ามาท่ามาว่าทำไมถึงเป็นเขาให้การแบบนั้นใช่ไหมหน่อยค่ะ ค่ะ ผู้หญิงถามไปหาพี่หนุ่มโคน ค่ะ แล้วพี่หนุ่มจะเข้าไปทำไมล่ะคะจะเข้า
เพื่ออะไรจะเดินไปรอบบ้านเขาเพื่ออะไรคะค่ะแล้วก็แฟนเขาบอกว่า พี่หมาดยังไม่ได้เข้าบ้านเลยตั้งแต่ตอนเย็นซึ่งออกไปข้างนอก แต่คือผู้ที่ว่ายิงมาตอบว่าผมอยู่ในบ้านเห็นพี่หนุ่มมาเที่ยวเป็นบ้านข้างนอก

คือมันไม่ใช่อะค่ะ

เพราะว่าส่วนตัวหนูหนูก็หนูก็กลัวค่ะและหนูก็กังวลด้วย
ว่าคดีมันมันจะพลิกแพง
ติดค้างอะไรยังไงเท่าไหร่คือไม่เป็นไร
แต่ว่าให้บอกเหตุผลว่าที่ผมยิงไปคือเพราะอะไร

บอกว่าแล้วสามีเธอจะไปทำอะไรที่บ้านของในหมาดล่ะ

ตำรวจสภ.พุนพินก็เลยคุมตัวเขาออกมาจากโรงพัก
จะเอาไปฝากขังต่อที่ศาลจังหวัดสุราธานีนั่นแหละค่ะ
เบื้องต้นตัวในหมาดเนี่ยรับสารภาพว่าเขาใช้ปืนยิงในหนุ่มก็จริง
แต่ไม่ได้ตั้งใจอ้างว่าเข้าใจผิด
ยังบอกนะบอกว่าในหนุ่มคิดเลยว่าในหนุ่มเป็นโจร
จะเข้ามาก่อเหตุอะไรที่บ้านยิงเพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของตัวเอง

พยายามเข้าไปถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วก็ถามเขาด้วยว่าอ้าวตกลงหมาด

แล้วตกลงใช้ปืนยิงหนุ่มป้องกันตัวหรือตั้งใจให้ถึงตายหรือเปล่า

ถามต่อว่าจะฝากอะไรถึงครอบครัวเขาไหม
ไม่ตอบค่ะเอาลองดูหน่อยแล้วกัน
ตกลงว่าเราเป็นหนี้เขาอะไรยังไงเท่าไหร่

เหมือนมันยังงงสงสัยเรื่องเลขกันอยู่ว่า

เราเคยมีเรื่องถึงขั้นเรา

แล้วที่คุยกันอะมันมีเหมือนมีปัญหาอย่างอื่นนอกจากเรื่องปืน อืมแล้วตอนที่ยิงนี่คิด
ทำให้เขาถึงขั้นเสียชีวิตไหมคะ อยากจะฝากยังไงถึงภรรยาเขาบ้างไหม

ก้มหน้าแล้วสายหน้าอย่างเดียวใส่หัวอย่างเดียวเลย

กับทีมข่าวไทยรัฐของเราทางโทรศัพท์บอกว่า

สี่แสนจะขอประกันตัวลูกที่ศาล
แล้วก็ขอให้เป็นดุลยพินิษฐ์ของศาลว่าจะอนุญาตหรือเปล่า
ทีนี้ทางด้านของพ่อเนี่ยก็บอกแบบนี้นะ
ถ้าผมรู้นะว่าลูกชายไปติดหนี้
แล้วก่อเหตุแบบนี้ผมไม่มีวันยอมให้เกิดขึ้น
หลังเกิดเหตุจริงผมก็ไปคุยกับยายของหนุ่มแล้วนะ

ยืนยันว่าลูกผมเนี่ยในหมาไม่ได้หลบหนี
และเดี๋ยวเอาไปมอบตัวเองไม่ต้องไปติดตามไล่ล่าอะไรเลย
ส่วนที่ครอบครัวกังวลเรื่องของความปลอดภัย
พ่อของในหมาดในหมูยืนยันแบบนี้ไม่ต้องกังวลหรอกนะ
เราเป็นพี่น้องใกล้ชิด
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแน่นอน
แสดงว่าไอ้ที่บอกว่าไอ้มีนงมีหนี้มีหนี้สินอะไรต่างอันเนี้ย

อันนั้นผมไม่รู้เรื่องถ้าผมรู้เรื่องเรื่องนี้จะไม่เกิดเหตุ
ที่ว่าให้ลูกชายผมไปยิงหลานหลานมามีทะเลาะกับลูกชายผมเนี่ย
รับรองว่าไม่ให้มีเกิดเหตุแน่นอน
ขณะคืนนั้นคืนตอนหัวค่ำประมาณสองทุ่ม
แฟนเขาอ่ายังนั่งคุยกับผมเลยยังยังเสนอขายปลาผมเลย
เรื่องที่จะเกิดต่อไปอะอันนี้ผมรู้แล้ว
ผมจะป้องกันอย่างที่สุดว่าไม่ให้มีเกิดขึ้น
นี่ทางฝั่งของพ่อของตัวผู้ก่อเหตุ
ทีนี้คุณผู้ชมคะเรื่องของการประกันตัวเนี่ย
ในชั้นฝากขังพนักงานสอบสวนได้คัดค้านการประกันตัวไปนะคะ
เพราะว่าอะไรมันเป็นคดีอุกชะกันแล้วก็สะเทือนขวัญ
แล้วก็ไม่ได้มีการนำตัวในหมาดคนก่อเหตุมือยิงเนี่ยไปทำแผนนะ
เพราะอะไรเพราะจุดที่เกิดเหตุมันใกล้กับงานศพเกินไป
กลัวเดี๋ยวจะเกิดเหตุวุ่นวายขึ้นมาได้
ส่วนผลชนสูตรพลิกศพนะคะเดี๋ยวต้องรอผลที่ชัดเจนอีกครั้งค่ะ
ยังไม่พบหัวกระสุนในร่างของคนตาย
แล้วก็ไม่ได้เจอหัวกระสุนรวมถึงปลอกในที่เกิดเหตุด้วย
แต่ตำรวจยืนยันแบบนี้ว่ามีหลักฐานในการเอาผิดตัวผู้ก่อเหตุแน่นอน